เอ๊ะดูดูแล้วนั่นมันมีพิรุษนี่ผู้ชายคนนี้ดูมีพิรุธอะไรบางอย่าง
แล้วเหมือนกับจะพยายามหนีพยายามหนีตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามสิคะ
ดูจังหวะการไล่ล่าแล้วก็จับกลุ่มตัวแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเขามีอะไรผิดกฎหมายค่ะ
โอ้โห เราเอาให้เห็นภาพจากกล้องติดหมวกนะ
เห็นไหมคะลูกศรแดงข้างหน้ารถของตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็พยายามขี่ตามเพราะว่าผู้ชายคนนี้ดูแปลกดูมีพิรุธยังไงไม่รู้
ไล่ล่ากันไปไล่ล่ากันมาสุดท้ายจับตัวได้ค่ะ
นี่ตำรวจสายตรวจของสนหนองค้างพลูนะคะ
ก็เห็นแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรที่ผิดสังเกต

นี่ไล่ล่ากันตั้งแต่ถนนเรียบคลองทวีวัฒนานะ
ไปจนถึงตรงวงเวียนอู่ทองถนนหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ

ท้ายที่สุดเนี่ยมอเตอร์ไซคันนั้นเขาเสียหลักล้มคุณผู้ชม
แล้วพอล้มอย่างเดียวไม่หยุดไม่พอนะ

แต่สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
ชื่อว่านายธนพลสายเนธอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
พอค้นตัวเนี่ยหนีทำไมพ่อนมหนีทำไม

ใส่อยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็ซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงยีน
ทีนี้พอเจอหลักฐานแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็เลยยอมรับสารภาพค่ะบอกว่าผมลักลอบขายยางจริง

ผมไม่รู้หรอกบาสเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ซื้อมาบาสเขาอยู่แถวพุทธมนตรสายสาม

แล้วเดี๋ยวเอามาขายต่อให้กับลูกค้าบวกกำไรเท่าตัวค่ะ

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนำตัวนายธนพลไปตรวจฉี่ก่อน
หาสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ส่งให้กับตำรวจสนหลักสอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ